จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับป้าดา

ป้าดาเนี่ยเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตคนหนึ่งเลย

เข้ากรุงเทพมาหางานทำ
จนตอนนี้มาขายส้มตำแล้วก็อาหารตามสั่ง
เพื่อหาเงินจะเอาไปถ่ายบ้านที่จังหวัดพิจิตรคืน

สู้ชีวิตขนาดไหนไปชมค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะดีเองเพราะว่ามันไม่มีใครจนไปจนตายหรอกไม่มีใครอดไปจนตายหรอกมันจะ

ลงแต่พอเราสู้มันก็มีอะไรดีเข้ามาเอง
มีขายอยู่ด้านหลังห่างจากตรงนี้ประมาณห้าสิบเมตร
พอดีเขาหนึ่งมันกีดขวางรถวิ่งไปวิ่งมา
เขากลัวรถชนเลยเขาก็เลยขอร้องให้มาขายตรงนี้

แล้วอย่างตอนนี้นี่ป้าดาขายอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ก็จะมีส้มตำเงินเริ่มไม่พอใช้
ก็เลยหาอะไรมาเสริมเป็นอาหารตามสั่ง
ก็เอาหมูมาโลนึงบ้างแล้วหมูกรอบบ้างเล็กน้อย
บางวันต้นทุนเราไม่มีก็มีหมูสับอย่างเดียวอย่างนี้
ของวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยครับมีเหลือบ้างไหม เหลือค่ะ

วุ้นวันนี้ขายไม่ดีพรุ่งนี้ก็จะขายดี
สลับกันบางทีก็ฝนตกมาน้ำท่วมก็ไม่หมด

แล้วที่นี่มีค่าใช้จ่าย เดือน

ก็น้ำไฟก็ประมาณ พันห้า พันหกร้อย

พอดีหม้อเสียพอดีป้าก็เลยไม่ซื้ออะไรเลย

ค่าน้ำหัวละหนึ่งร้อยของลูกของป้า

แบบทิ้งลูกให้อยู่กับแม่เลี้ยง

เขาทิ้งลูกให้อยู่นั่นก็เลยมาทำงานกรุงเทพ
เย็บผ้าบ้างเป็นแม่บ้านบ้างอะไรทุกอย่าง

ก็อยู่ได้จนทุกวันนี้ป้าก็ขายส้มตำยึดตรงนี้เป็นหลัก

รอแค่ว่าตรงไหนที่มันได้ตังค์เยอะอยากไปขายตรงนั้น

คือต้องการได้เงินไปถ่ายบ้านที่พิจิตรด้วย

แล้วจุดเปลี่ยนของชีวิตป้าดานี่เกิดจากอะไร
ไทรอยด์เป็นพิษนี้เวลาป้าไม่กินยา
มันจะหายใจไม่ออกประมาณเจ็ดวันมันแน่นตรงนี้
มันอยู่ในลำคอเหมือนมันโดนบีบเอาไว้
ป้าดาเคยถือว่าท้อแท้กับชีวิตไหม ท้อ
ยังเคยจะฆ่าตัวตายเลย

เคยอยู่ครั้งนึงแต่ว่าคิดได้คลายออกมา
เต็มปากเลยกะว่าหลับมันจะได้ไม่ทรมาน
แต่ว่ามันคิดถึงถ้าเราตายไปลูกจะอยู่ไง

ป้าดาอยากได้บ้าน อยากได้บ้าน
มากแล้วรู้เนี่ยจุดอ่อนของป้าแล้ว

ต้องจ่ายเป็นก้อนอะ
หมื่นอะ ถ้าในอนาคตป้าดาสามารถซื้อบ้านกลับคืนมาได้เราจะมีความสุขขนาดไหน โอ้โห

มันมีกำลังใจไงลูกมันเป็นจุดอ่อนของป้าบ้าน
อยากให้ป้าดาให้กำลังใจ
คนที่เขาสู้ชีวิตเหมือนเรา
ป้าอยากจะบอกให้เขาสู้อย่าท้อ
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะดีเอง

แต่พอเราสู้มันก็มีอะไรดีเข้ามาเอง

เพราะฉะนั้นใครที่กำลังท้อแท้นะคะ

แล้วเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้กับป้าดาด้วยยังไง
เชื่อว่าป้าดาจะสามารถนำเงินไปถ่ายบ้านที่พิจิตรคืนได้แน่นอนเลยนะคะ
เอาล่ะใครที่อยากจะไปอุดหนุนร้านอาหารตามสั่งร้านส้มตำของป้าดา

อยู่ในซอยประชาราชบำเพ็ญเจ็ดแยกแปดถนนห้วยขวางกรุงเทพนี่เอง

ปูปลาร้าพริกสามเม็ดป้าดา
มีโอกาสไปให้กำลังใจป้าดากันนะครับ